ส่วนเรื่องนี้ก็ตามความคืบหน้านะคะที่ลำปางอะค่ะที่เมื่อวานนี้เล่าไปว่าไปพบศพนายวินัยอยู่ในลำน้ำแสดที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางในสภาพที่ไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วตัวผู้เสียชีวิตคนนี้จริงๆแล้วหายออกจากบ้านไปหกวัน ตามหากันอยู่ตั้งนานสุดท้ายถูกพบกลายเป็นศพนะคะคือตอนแรกเนี่ยตั้งปมครับ เอาไว้เป็นเรื่องชู้สาวเป็นเรื่องความแค้

ไว้ที่หัวเตียง แต่ไม่รู้ว่ามันลืมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คือตั้งแต่ทั้งคู่คบกันช่วงเดือนมีนาคมอะค่ะหลานชายจะไปอยู่ที่บ้านของผู้หญิง กลับมาบ้านหลังนี้บ้างเป็นบางครั้ง ก็เลยส่งแท็บเล็ตเนี้ยไปให้ตำรวจตรวจสอบ เพราะว่าก่อนหน้าที่หลานจะหายตัวไปอะค่ะ จู่ๆหลานไปหาป้า ไปคุยกับป้าไปคลอเคลียร์กับป้าไปขอโทษป้า ขอโทษกับเรื่องที่ผ่านๆมาครับ
บอกว่าถ้ามีอะไรไม่ต้องเป็นห่วงนะไอ้สิ่งต่างเหล่านี้ที่หลานไปคุยกับป้ามันเหมือนเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างแล้วสุดท้ายมาเจอศพหลานอยู่ในน้ำอะค่ะ
จะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับเพราะว่าไม่ได้เปิด
มีเหตุการณ์ที่ก่อนก่อนที่เขาจะจากไปก็เห็นพี่เขาบอก พี่สาวบอกว่า
เขา มาคอเคลียร์แบบขอโทษอะไรมีอะไรเนี่ยขอโทษอะไรอย่างนี้

ตอนนี้ก็ลองรอทาง ให้เจ้าหน้าที่เขารายงานมาอีกที

ว่า บาดแผลบนล่างอะไร

รู้ว่าเขาโดนฆาตกรรมแน่นอน
ทีมข่าวก็เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งเป็นสถานที่ที่นายวินัยผู้ตายไปครั้งสุดท้าย
อยู่ห่างจากบ้านของนางเอเพียงร้อยเมตรนะคะ

เล่าให้ฟังว่านายวินัยเคยมานอนที่บ้านสามครั้ง

มาก็มาดื่มเหล้าแล้วก็นอน
ครั้งล่าสุดมาก็คือพระฤหัสบดีเจ็ดกรกฎาคมค่ะ
จากนั้นเนี่ยวันเสาร์วันที่เก้ากรกฎาคม

แต่งตัวใส่กางเกงยีนใส่เสื้อยืดสีดำแขนยาว
บอกว่าจะกลับบ้านญาติแล้วจะไปหางานทำ
แต่ก็จอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้ที่บ้านของนางเอค่ะ อืม
วัน ไปเลยก็ไม่ได้บอกว่าไป บอกว่าไปบ้าน ใช่บ้านบ้านผู้หญิงไหม ไม่ใช่ แต่ไปไหนเราไม่รู้ ออกไปตอนสองทุ่มพอดีเหรอพ่อ ได้บอก อะไรนะไปบ้าน เออไป ครับ ก็ไม่รู้ครับ

ของวันเสาร์ใช่ไหม ตอนนั้นแต่งตัวเสื้อผ้าอะไรยังไงครับพ่อ ครับ
กางเกงยีนแล้วเสื้อดำแขนหัด
ครับ ครับผม กางเกงยีนกับเสื้อดำ แขนยาวแขนสั้น ครับ

ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของนางเอด้วยนะคะที่บอกว่าคบหากันกับผู้ตายอะค่ะ
บ้านปิดเงียบมีรถเก๋งสีดำจอดอยู่ในบ้าน
อดีตตำรวจที่เป็นแฟนเก่าของฝ่ายหญิงอะค่ะครับพอสังเกตที่ชิงช้า
นี่คือภาพในอดีตนะคะที่เคยโดนทำร้ายอ่า
นเก่าของฝ่ายหญิงทำร้ายเขาเป็นอดีตตำรวจด้วยที่ชิงช้าก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไร
หมายถึงวันที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะเนี่ยค่ะ
เทียบภาพให้ดู ภาพวันที่โดนทำร้ายกับภาพล่าสุดวันนี้
แต่ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาค่ะ ห่างจากบ้านของนางเอสองร้อยเมตร
ภาพนี้นะคะ รถ เอส ยู วี สีเทาเป็นรถต้องสงสัยค่ะ ครับอืม
ขับผ่านไปสามทุ่มสี่สิบแปดนาทีคืนวันที่เก้ากรกฎาคม
ที่บอกว่าเป็นรถต้องสงสัยก็เพราะว่ามันตรงกับวันที่นายวินัยหายตัวไปนะคะ
และรถคันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่รถของอดีตตำรวจที่เป็นแฟนเก่าของนางเอที่ผู้ตายคบหาอยู่ด้วยหรือเปล่า
ครับ อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตแต่ก็ต้องให้ตำรวจขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อความเป็นธรรมต้องให้เขาให้ข้อมูลด้วยต้องไปถามเขาด้วย
จะได้ฟังความจากหลายหลายด้าน ครับ
เขาก็บอกว่าปลายเดือนมีนาคมไปที่บ้านของนางเอ
แล้วรู้ความจริงว่านายวินัยผู้ตายกับนางเอแอบคบกัน อืม
ตอนนั้นเขาแอบคบกันตอนนั้นโมโหมากจริง
จับนายวินัยเอาไว้และทำร้ายร่างกายจริงเขายอมรับ
เอาด้ามปืนกระแทกไปที่หน้าผาก ใส่กุญแจมือล็อกไว้กับชิงช้า
และสั่งห้ามว่าอย่ามายุ่งกับนางเออีกนะ แต่สุดท้ายตัวฝ่ายหญิงตัวนางเอค่ะ ครับ
เลือกจะอยู่กับนายวินัย ตัวเองก็เลยยอมถอยออกมานะคะ
ร้อยตำรวจเอกบุญชาพลบอกผมมาถอยออกมา
พฤหัสบดีเจ็ดกรกฎาคมผมไปประชุมงานที่พยาวไปรับนางเอให้มาอยู่กับลูกที่บ้านหลังนี้
เย็นวันเสาร์กลับจากประชุมขับรถไปส่งนางเอที่บ้าน
และขับออกมาตอนสองทุ่มยืนยันว่าไม่ได้เจอนายวินัยในวันนั้นค่ะ
อืม ทางทางที่ผู้หญิงเขาได้แจ้งมาบ้างไหม ไม่แจ้

ลูกชายบอกว่า แม่โทรมาเลย

ไม่มาผมก็รอรอเอ๊ะมาก็ไม่เห็นมา อ๋อตอนตอนนี้เขาเขาเสียชีวิตเหรอ?

สองทุ่มกลับจากนั้นมาเลย ครับหลัง สองทุ่มออกจากตรงนั้นมา
จากนั้นมาก็ไม่ได้สนใจอะไร ผมเอารถฟอร์ดที่ไปฮะ รถรถอะไรที่ไปส่ง อ๋อ อ๋อ แต่วันนั้นคือไม่เราไม่ได้เจอหน้ากับทางผู้เสียชีวิต เราไปส่งปุ๊บเรากลับเลย ฟอร์ด เขาอยู่ไหม ไม่เจอฮะ ไปส่งเสร็จ
แล้วก็กลับ อืม แต่วันนั้นคือไม่เจออะไรผิดปกติไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยก็ไม่ทราบเลย ไม่มีอะไรฮะ
นี่ค่ะยืนยันว่าเพิ่งรู้ว่านายวินัยเสียชีวิต

แล้ววันนั้นก็ไม่ได้เจอนายวินัยด้วยจริงไม่เกี่ยวกับการตายของนายวินัย

ทางตำรวจสพวังเหนือก็เลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ

ว่ามีการถูกทำร้ายร่างกายอะไรไหมก่อนจะเสียชีวิต
ก่อนที่จะถูกพบศพอยู่ในน้ำนะคะ

ตำรวจเรียกมาคุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอตามความคืบหน้ากันต่อค่ะ